แยกที่น่ากลัวเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เกิดเหตุรถบิ๊กไบท์ชนกับรถเก๋งโอ้โห
ร่างที่ขับขี่บิ๊กไบท์มาเนี่ยกระเด็นน่ากลัวมากเลยครับ
อะเนี่ยครับ กระเด็นอย่างที่ผมบอกไหมล่ะครับอุ้ย

เป็นบริเวณทางแยกนะครับ
ค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ซึ่งก็เหมือนว่าลักษณะที่กำลังเลี้ยวนั้น
ไม่ทันได้มองรถที่วิ่งมาทางตรง
รถวิ่งมาทางตรงนั่นก็คือรถบิ๊กไบท์คันนี้
ขับขี่มาเนี่ยก็เร็วพอสมควรนะครับก็เคยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
บิ๊กไบท์กับรถเก๋งชนกันจังกลางสี่แยกเลยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเห็นแล้วน่ากลัวเพราะว่าทั้งคนขับขี่แล้วก็คนซ้อน
บิ๊กไบท์มานะกระเด็นลอยขึ้นฟ้าแล้วก็หล่นลงมาตกบนพื้น
พื้นถนนแข็งคุณที่ดูแล้วกันโอ้โหบาดเจ็บหนักเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกบัวระวงถนนช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
บอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ
เห็นแบบนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ ผู้บาดเจ็บเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไง
ทั้งจากภาพแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ดูจากสภาพรถที่พังยับเยินไม่เหลือซากแบบนี้
แล้วก็ท้องเนี่ยฉีกเลยนะ ส่วนคนซ้อนก็เจ็บหนักสาหัสเหมือนกันครับ
แต่ว่าล่าสุดก็ได้รายงานมาว่าอาการของทั้งคู่เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามถามไปยัง
รองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ถ้าจะถามตำรวจเลยนะว่า
ใครผิดใครถูกเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้ง
หลังจากผู้บาดเจ็บหายดีแล้วคือต้องบอกแบบนี้

ที่บริเวณแยกดังกล่าวเป็นสัญญาณไฟเขียวร่วม
คือรถสามารถสวนทางได้ทั้งสองฝั่ง
และหากมาจากถนนช้างคลานด้านทิศเหนือ
เหมือนกับรถเก๋งในภาพก็สามารถเลี้ยวขวาได้

เพราะว่าสิทธิ์การใช้ทางของรถมอเตอร์ไซค์

ก็คือสิทธิ์ทางของรถมอเตอร์ไซค์ในการวิ่งทางตรง
พูดง่ายคืออาจจะต้องปล่อยให้มอไซค์วิ่งไปก่อน
แล้วรถเก๋งถึงจะสามารถเลี้ยวได้
มันเหมือนเป็นการให้ทางให้สิทธิ์กัน
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยยังไงซะเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกที
เพราะว่าใช้ความเร็วที่เร็วเกินไปหรือไม่
แล้วก็หากมีการขับผ่านทางร่วมทางแยก
ที่มีสัญญาณไฟจราจรในลักษณะแบบนี้
คือยังไงซะก็ต้องชะลอความเร็ว
ถึงแม้ว่าจะได้สิทธิ์ในการใช้เส้นทางในสัญญาณไฟเขียวก็ตาม
เล่าให้ฟังแบบนี้ใครที่เคยไปเชียงใหม่
แล้วคุณไม่คุ้นเส้นทางคุณจะมีอาการสับสน นะ ใช่
ว่า บางที่ บางจุด มันมันมีการใช้จราจรแบบไหน เลน ไหน ค่ะ ใช่
หรือบางจุดบางพื้นที่เป็นวันเวย์
คือบางพื้นที่ที่เห็นเป็นสี่แยกเขาอาจจะไม่ได้ให้เลี้ยวก็ได้
ต้องสังเกตเส้นทางให้ดีอันนี้ก็ต้องบอกกันเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
ถ้าไม่มีแยกอย่างนี้ยิ่งต้องสังเกตดีนะว่ารถทางไปทางมาทางหลัก
ต้องให้ทางกันอย่างที่บอกคือเรื่องของสิทธิ์ในการให้ทางนะคะ
มาเล่าเตือนกันฟังแบบนี้ทุกอุบัติเหตุเลย
ก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ